ไปดูอีกเรื่องราวหนึ่งดีกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมเป็นเรื่องราวแปลกก็คือเรื่องของพระเครื่อง
พระเครื่องเนี่ยหลายคนบอกว่าจะแปลกได้ยังไง
แต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่าหลังจากที่เขาขุดพบวัตถุโบราณ
ใต้ฐานพระที่เป็นบรรดาพระเครื่องต่างแล้วเนี่ย
เซียนพระเนี่ยเขาก็เช่าไปบูชากันแต่ว่าเขาเกิดฝัน
ฝันจนต้องนำพระเครื่องที่บูชาไปเนี่ยกลับมาคืนทางวัดเลย
เกิดอะไรขึ้นไปติดตามกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมจากกรณีที่ทางวัดใหม่วงเดือนหมู่ห้านะคะ
ตำบลหาดท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏ
เขาพบพระเครื่องเป็นพระสมเด็จพระขุนแผนพระเครื่องรูปทรงโบราณ
พระพุทธรูปหลายปางนะฮะแล้วก็อีกหลากหลายอย่างเลยที่เป็นวัตถุโบราณ
มีอายุเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปีใส่อยู่ในบาท
อยู่ในบาทแบบนี้แล้วก็ถูกฝังอยู่ใต้ฐานหลวงพ่อพระนอนนะคะ
ขณะที่ทางวัดเนี่ยกำลังดำเนินการปรับปรุงวิหารหลวงพ่อพระนอนใหม่
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเซียนพระในจังหวัดแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ให้ความสนใจมากเรื่องของวัตถุโบราณพระเครื่องโบราณแบบที่เราเห็นกันนะคะ
ก็แห่มาดูกันเยอะแยะมากมายเลยอืมล่าสุดพบว่าทางวัดเนี่ย
เขาได้ทำการนำวัตถุโบราณที่ค้นพบเนี่ยไปฝังกลบไว้ที่ต้านหลวงพ่อ
ใต้ฐานหลวงพ่อพระนอนเหมือนเดิมแล้ว เนื่องจากอะไรรู้ไหม ครับ อะไรฮะ
ชาวบ้านในระแวกวัดเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าเขาเนี่ยหวาดกลัว
เนื่องจากว่ามีหลวงพ่อพระนอนมาเข้าฝันนะบางคนเนี่ยเขาฝันว่า
คนงานเนี่ยให้เอามาไว้ที่เดิม ให้เป็นสมบัติของชุมชนแล้วก็วัด
เออคุณเห็นตัวเลขอะไรตรงใต้ฐานพระไหม เห็นเห็นเห็นเห็นมันเป็นตัวเลขที่เขาเขียนเอาไว้
บอกว่าเป็นวันที่ขุดพบเจอไงล่ะ ถูกต้องเป็นวันที่ขุดพบเจอ
แต่ชาวบ้านเขาฝันคล้ายกันเลยก็คืออยากให้เป็นสมบัติของวัดของชุมชน
ไม่อยากให้เอาไปบูชาหรือแจกจ่ายหรือว่าไปอยู่ที่ไหนหรือว่าให้มันหายออกไปจากท้องถิ่นเขาอะ
กับชุมชนเขาอะนะคะ ก็คือมีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวในวัดครับ
ชื่อว่าคุณมะระเสชังอายุ ห้าสิบหก ปีเล่าให้ฟังว่าทางวัดเนี่ยได้มีการบูรณะพระนอนองค์ใหญ่
เพื่อให้สูงขึ้นนะคะพร้อมกับสร้างวิหารใหม่ด้วย
เมื่อขุดลงไปข้างใต้เนี่ยพบว่าใต้องค์พระมีของโบราณฝังอยู่
โดยทางวัดไม่ได้นำออกให้เช่าบูชานะคุณผู้ชม
แต่ว่าหลังจากที่นำออกมาแล้วคือเอาออกมาวางไว้แล้ว
หลวงพ่อหลวงพ่อพระนอนเนี่ยมาเข้าฝันกับหัวหน้าคนงาน ที่รับยกองค์พระนอน
คือทางวัดเขาไม่ได้ตั้งใจนะว่าจะปล่อยให้บูชาแต่ว่า
แค่ขุดพบแล้วยกขึ้นมาไว้ด้านบนก็ฝันแล้วอะ
เขาไม่ได้ออกให้เช่าใช่ไหมคะ ไม่ให้เช่า
ไม่ให้เจ้าตัวท่านไม่ให้ไปเข้าฝันคนงาน ว่าไม่ให้เอาไปเอาไปแล้วจะตาย แต่เขาก็ต้องปลุกลูกน้องกลางคืนเลย ว่าเฮ้ยใครเอาพระมามั่ง เอาไปคืนหลวงพ่อเลยนะ ว่างานหลวงพ่อไม่ให้
ถ่ายรูปกัน ก็ถ่ายรูปมันไว้ด้วยแล้วก็เอาลงไปพอวันรุ่งขึ้น เทปูนเขาก็เอาลงไปนี่เลย เอา ลงไปไว้ จะโบกไปแล้ว อืม ตอนนี้เทปูนโบกไปแล้ว
อะเนี่ยฟังแล้วมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะ
คือพอขุดพบออกมาแล้วเนี่ยแน่นอนทางวัดเขาไม่ได้ออกมาให้เช่าแต่ประการใดแต่
แต่มันก็มีบางคนที่เขาอาจจะหยิบออกไปหยิบฉวยออกไปอะไรแบบนี้

แล้วก็มีความฝันว่าพระนอนบอกว่าให้เอามาไว้ที่เดิม
ก็เลยต้องนำกลับมาฝังไว้ใต้ฐานพระนอนแล้วก็ตอนนี้โบกปูนปิดทับเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับความเชื่อที่ชาวบ้านเขาเชื่อเขาศรัทธาเนี่ยแล้วก็มาบนบานสารกล่าวที่นี่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของพวกงานราชการหรือว่าของหายได้คืน
เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีนะคะแต่ว่าบอกเลยนะว่าถ้าเป็นตัวเลขเรื่องขอหวยเนี่ยท่านไม่ให้นะคะ
มีชาวบ้านมาแก้บนแทบทุกวันนะแต่ไม่ใช่เรื่องขอหวยนะบอกไว้ก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นแก้บนด้วยรำวง
ถวายพวงมาลัยไข่ต้มหัวหมูนะคะ ซึ่งคุณป้าเมื่อสักครู่เนี่ยเขาเป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม ครับ
เขาก็บอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวที่นี่มาเป็นสิบปีแล้วเห็นว่ามีชาวบ้านมีคนมาแก้บนตลอดเลย
ส่วนตัวเองเนี่ยก็มาไหว้พระขอพรขอให้ขายของดีขายหมดขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอะไรแบบนี้
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราเข้าวัดมาทำบุญมันก็ได้ความสบายใจด้วย
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสงบมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่สำคัญเนี่ยนะอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เรารู้สึกว่าเราได้แบ่งปันได้ให้คนอื่นบ้าง
เล็กน้อยสิบบาทห้าบาทยี่สิบบาทก็ให้ไปนะเติมบุญเติมอานิสงส์คิดดีทำดีก็ได้ดีนั่นแหละ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของความเชื่อก็ว่ากันไปนะ